แรกของข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปดูที่กาลสินกันก่อนค่ะ
คือมีคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่ปีเข้าไปขึงลวดหนามแล้วก็มีไฟฟ้าไปด้วย
แล้วปรากฏว่ามีพี่น้องสองคนเดินเข้าไปแล้วถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิต
ทีนี้คุณตาซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นำศพสองพี่น้องไปทิ้ง
ล่าสุดตำรวจสามารถควบคุมตัวได้แล้วนะคะคุณตายอมรับสารภาพบอกว่า
ก็เพราะว่ากลัวความผิดไงก็เลยกะว่าจะไปอำพางคดีแต่สุดท้ายไม่รอดนะคะ
จากกรณีที่มีคนไปพบศพชายสองพี่น้องริมแม่น้ำชีในพื้นที่รอยต่อ
ตำบลลำชีอำเภอคล้องชัยจังหวัดกาลสิน
กับตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามคือเมื่อวานนี้
คือลักษณะศพมันเป็นการเสียชีวิตอย่างมีพิรุษ
ตำรวจสพคล้องชัยไปตรวจสอบสภาพศพ
ผู้ตายคนแรกก็คือนายนิวัฒน์อัศโยอายุสามสิบหกปี
แล้วก็นายวักคีอัศโยอายุยี่สิบสี่ปี
สองคนเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันนะคะไปพบร่องรอยมีบาดแผลตามร่างกายจากการ
ถูกไฟฟ้าช็อต แล้วก็ไปพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายอะค่ะ จอดอยู่ห่างจากจุดที่พบศพไปประมาณ สอง กิโลเมตร
พบร่องรอยคือเป็นรอยเท้าของผู้ตายทั้งคู่
ใกล้กันกับศพไปพบลวดขึงตามคณา
ซึ่งเจ้าของที่นาได้มีการต่อกระแสไฟฟ้ามาจากบ้านพักเอาไว้
ไว้ในลวดเนี่ยเพื่อป้องกันหนูนามากินต้นข้าว
ทำแบบนี้สองคนเขาก็เลยโดนไฟฟ้าช็อตเนี่ยนะคะ
ทีนี้พลตำรวจตรีธินรัฐเพชรพันศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาลสินธุ์
บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุก็ส่งตำรวจชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินแล้วก็ตำรวจชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรภาคสี่ค่ะลงพื้นที่ไปหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ไปดูซิว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
เพราะเชื่อว่าผู้ตายน่าจะถูกไฟฟ้าช็อต
แต่มีคนมาเคลื่อนย้ายศพนำไปทิ้งเพื่อปกปิดความผิด
ต่อมาค่ะได้มีการติดตามติดตามตัวเจ้าของที่นาดังกล่าว
มาสอบปากคำก็คือนายสำรวมเมฆวัน อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
นายสำรวมยอมรับสารภาพบอกว่าเป็นคนนำศพ
ใส่รถเข็นแบบสองล้อก็คือรถพ่วงรถซาเล้ง
ไปทิ้งลงในแม่น้ำชีเขาบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าได้นำลวดมาขึงไว้รอบแปลงนา
แล้วได้มีการต่อกระแสไฟฟ้าจากบ้านพัก
ในช่วงเวลากลางคืนเพื่อป้องกันไม่ให้หนูนามากินต้นข้าว
แต่ในวันเกิดเหตุเขาได้เดินมาที่แปลงนาของเขาค่ะ
เพื่อปิดกระแสไฟฟ้าหลังจากนั้น
ก็พบศพผู้ตายทั้งสองคนในนาข้าวของตัวเอง
พอเห็นแบบนี้แล้วกลัวสิฮะกลัวว่าตัวเองจะมีความผิด
ก็เลยตัดสินใจนำศพสองพี่น้อง
ไปทิ้งไว้ที่บริเวณลำแม่น้ำชีนะคะ

สิมาย่ำไหนบ่จักว่าคนสิมา สายฟ้าสายไฟเห็นไหม เพราะว่าจอดครึ่งรถไปครึ่งไม้เรียก รถตัวนี้คงก็ครึ่งได้ สี่มือครับ
ผู้การกาลสินเนี่ยนะคะบอกว่า
เบื้องต้นได้ตั้งข้อหาคือ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น

ปิดบังซ่อนเร้นศพหลังจากนั้นก็คุมตัวผู้ต้องหา
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ได้มีการฝากเตือนประชาชน
แล้วก็ชาวนาในพื้นที่ด้วยนะคะบอกว่าวิธีการใช้ลวด
ขึงต่อกระแสไฟฟ้าป้องกันหนูนามากินต้นข้าวเนี่ย
แม้ว่าจะเป็นวิธีที่สะดวกแต่ก็ต้องเฝ้าระวังอันตรายด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าประชาชนคนทั่วไปเขาเดินไปอาจจะช็อตตาย
อย่างกรณีนี้ได้นะคะสิ่งสำคัญเลยจะต้องมีป้ายเนี่ย
ติดแจ้งเตือนไว้อย่างชัดเจนเพราะว่ากระแสไฟฟ้าที่ต่อมาจากบ้านเนี่ยโอ้โห
มีความรุนแรงนะทำให้คนเนี่ยตายได้นะคะไม่ใช่หนูตายอย่างเดียวนะคะ